เรื่องราวของการฝากเตือนภัยกันบ้างดีกว่านะครับพ่อค้าแม่ขายเจ้าของร้านต่างต้องระวังแล้วล่ะครับที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
มีสองผัวเมียแสบจริงครับเข้าไปขโมยของในเครื่องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าครับ
อ้าวร้านนี้ครับอีทการไฟฟ้าครับไปกันเลยครับร้านนี้ครับอยู่ที่อำเภอละหารทรายจังหวัดบุรีรัมย์
คือเรื่องของเรื่องมีสองผัวเมียคู่หนึ่งฮะแอบหยิบสินค้าไป
มูลค่านะความเสียหายรวมก็ ห้าพัน กว่าบาทประมาณสัก ห้าพันสี่ร้อย บาทครับ
ผัวเมียคู่นี้เขาบอกว่ามาแบบเป็นลูกค้าปกตินี่แหละ
ทำทีขอซื้อสายไฟสี่เมตรนี่ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
และในระหว่างที่ลูกน้องกำลังหยิบสินค้า ตัวสามีทำเบี่ยงเบนความสนใจของคนในร้าน
ก็ลักษณะประมาณว่าเรียกพนักงานมาคุยหน่อยเอ๊ะไอ้นี่คืออะไรจะซื้อต้องแบบไหนอะไรยังไง
แล้วให้ตัวภรรยาคุณผู้หญิงนั่นแหละครับเข้าไปหยิบของที่ต้องการนั่นก็คือปลั๊กกราวคู่
ไอ้ปลั๊กที่มันมีสามรูแล้วมันมาเป็นคู่นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับหยิบไปสี่กล่องใส่กระเป๋าที่พกมาด้วย
เมื่อได้ของที่ต้องการแล้วทั้งคู่ก็ทำทีเดินไปจ่ายเงินค่าสายไฟที่ซื้อมามูลค่าเจ็ดสิบสองบาท
แต่ไอ้สิ่งที่หยิบไปอะโอ้โหมูลค่ามันแพงกว่านั้นไงไอ้ที่ขโมยไปก็คือปลั๊กกราวคู่จำนวนสี่กล่องราคากล่องละ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ บาท
คิดเป็นราคารวมก็ประมาณสัก ห้าพันสี่ร้อย บาทเลยทีเดียวนะครับทั้งนี้ทางร้านเนี่ยได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความเลยนะ
แต่ยังจับคนร้ายไม่ได้ครับตอนนี้เจ้าของร้านเลยตั้งรางวัลนำจับสองหมื่นบาทเลย
เอางี้เป็นไงรางวัลนำจับเนี่ยเยอะกว่า ราคาสินค้าที่ถูกขโมยไปอีกนะ
คือเรื่องของเรื่องเจ้าของร้านเขาตั้งใจครับที่จะให้บทเรียนกับสองผัวเมียคู่นี้ที่มาขโมยของ
อาจจะดูเหมือนเป็นการลักเล็กขโมยน้อยแต่ต้องรีบจัดการเอาไว้ก่อน
งั้นเดี๋ยวจะไปก่อเหตุแบบนี้กับคนอื่นครับ